เมื่อกี้เป็นคลิปเกี่ยวกับคนไปแล้วสงกรานแบบนี้
แม่น้องหมาเขาก็ร้อนเหมือนกันนะคะ
มีคลิปน่ารักมาฝากกันเอ๊ะทำอะไรไปดูเลยค่ะ
แต่ดูหน้าน้องหมาเขางงนะคะ
คือเจ้าของสอนให้ไปรดน้ำหรือเปล่า
คือตัวรถก็งงตัวโดนรถยิ่งงงหนักกว่าเดิม

เหมือนแบบเอ้ยทำอะไรอยู่เนาะเย็น
ปล่อยเมื่อสักครู่โยนถังทิ้งแล้วนะ

ตัวหนึ่งคงจะแก่กว่าที่นอนอยู่นิ่

นี่ถึงเวลาฉันต้องอาบน้ำแล้วเหรอ?

คลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่ากระเพาะกาญจนะ
เขียนเทศกาลเขียนแคปชั่นสั้นๆ
บอกว่าเทศกาลรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่